รู้เรื่องอาการป่วยของพี่เขาอยู่แล้ว พอ
ทราบมาบ้างค่ะแต่เขาเขาเหมือนเขาไม่ค่อยพูดแต่ไม่
ก็เขามีเคยพูดสองสามครั้งว่าเขาไปหาหมอมา ได้ยามากิน
แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาอาการ แค่ไหน
ใช่คือไม่คิดว่าเขาจะแบบตัดสินใจแบบนี้
เวลาคุยกับที่บ้านเขาก็คุยปกติเลยนะคะเขาไม่ค่อยเล่าถึงปัญหาเท่าไหร่ เขาจะบอก อืม
ว่าเออไม่เป็นไรแม่เป็นยังไงบ้างก็แค่นี้ เมื่อวานที่ทราบข่าวคืออยู่ที่มหาสารคามกันทั้งหมดเลย อ๋อ อ่าแม่อยู่กรุงเทพค่ะ ใช่ แล้วก็มา ทราบข่าวตอนห้าโมงมา
คุยกับที่บ้านเขาก็คุยปกติเลยนะคะเขาไม่ค่อยเล่าถึงปัญหาเท่าไหร่
วันหนึ่งมันก็คงจะผ่านไปได้ค่ะแต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขาจะตัดสินใจแบบนี้ มันมี

ไปค้ำประกันอะไรให้เพื่อนเรานี้เราทราบไหมคะ เรื่องค้ำประกัน
อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะ แบบ เพิ่งทราบเหมือนกัน แต่ว่าคุณ โพสต์นะคะ คุณพ่อโพสต์เหมือนกับว่ามีเพื่อนคนนึง
เกี่ยวกับเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่า ทำให้ คุณ อ่า อืม คุณพ่อโพสต์เหรอคะ จริงๆเมย์ไม่มี Facebook คุณพ่อค่ะเมย์ก็เลยไม่
รู้จริงๆค่ะ แต่เราพอทราบไหมคะว่ามีเพื่อนที่แบบทำให้เข็มเขาแบบหนักใจอะไรเงี้ยค่ะ เออมีเขามีหนักใจ
แต่เรื่องอะไรบ้างเมย์ไม่รู้จริงๆค่ะ
ว่าเรื่องเพื่อนหรือเรื่องอะไร
เราเราได้ถามเพื่อนไหมคะวันนี้เพื่อนมาหลายคน
ไม่ได้ถามเลยค่ะ เมย์ค่อนข้างไม่ไม่ค่อยได้คุยกับอาร์ตเท่าไห
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วเมย์ก็เป็นคนไม่ค่อยพูด
แต่ว่ามียืนยันว่าจริงๆที่บ้านคือไม่ได้ไม่ได้รู้ เรื่อง เรื่องปัญหาสิบห้าล้านหรืออะไรค้ำประกัน อะไร ค้ำประกันเงินสิบห้าล้าน ไม่ ได้รับรู้ปัญหา ใช่สิบ ห้าล้านเหรอคะ เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ สิบห้าล้าน แสดงว่ารู้แต่พวกเรื่องที่ มี เกี่ยวกับค่า เขา ไม่บอก

ใช่รู้แค่นั้นจริงๆเรา

ทุกครั้งที่เราเจอกับเหมเนี่ย
ทางเหมเนี่ยเขามีการคุยกับเราส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรฮะ
เมย์เป็นไงบ้างกินข้าวกันทำอะไรอยู่

อย่างเมื่อวานนี้คุณมดดำมีการออกมาพูดถึงการค้ำประกัน
คิดว่าการตัดสินใจของคุณเหมไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน อืม
ไม่แน่ใจค่ะ แต่เมย์คิดว่าไม่ว่าคนจะเครียดมากแค่ไหนนะคะ
ที่บ้านเมย์ก็มีปัญหาพ่อก็มันเรื่องธรรมดาเนาะเรื่องเงิน
แต่ว่าถ้าเขาไม่ป่วยจริงๆเมย์คิดว่าไม่มีใครอยากอยากเสียชีวิต
เมย์ได้คุยกับแฟนของพี่เหมไหมคะ คุยค่ะ
เขาเขาเป็นไงบ้างเขาเขา เออ
เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรมากมายเขายังช็อกอยู่ค่ะ
จดหมายเรารู้แต่ว่าเราไม่ไม่อ่านเราเห็น
ไม่รู้จริงๆค่ะ อันนี้เขียนในไหนลบได้ เอ่อเขาส่งรูปมา
อืม ส่ง มาให้พี่เม ย์เลยเหรอ แล้ว พอเขาส่งมาเราได้เอ่อ

เขาส่งมาเราได้คุยกับเอ๋ไหมครับว่ายังไง เออคุยค่ะโทรไปก็ ก็คุยตาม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

ก็พูดอะไรมากไม่ได้ก็บอกว่าเข้มแข็ง

ใช่ค่ะ ฮาร์ปจะดีตลอด
ถึงจะอารมณ์ร้ายบ้างบ้างแบบตอนเด็กๆเนาะ
ก็ทะเลาะกันพี่น้องผู้หญิงผู้ชาย
แต่ว่าโดยรวมแล้วดี
อยากจะบอกอะไรพี่เขาไหมครับ
ก็บอกว่า ไม่ต้องห่วงค่ะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วย
คิดว่าเขายังมีห่วงอะไรอีกไหมคะสำหรับพี่เหม

แสดงว่าหลังจากนี้เราก็ต้องเป็นเสาหลักแทนพี่ชายค่ะ อืม